บ้านนี้ค่ะคุณผู้ชมขาปล่อยลูกไว้กับพ่อได้เพราะว่าน้องออก้าเนี่ยเป็นลูกไม้ที่ตกใต้ต้นเลยจริง
พ่อชอบอะไรลูกทำตามหมดเลยนะคะอย่างน้องออก้าเนี่ยแน่นอนว่าชื่นชอบในเรื่องของการขี่เจ็ตสกี
ตามพี่เปิ้ลนาคอนพี่เปิ้ลเนี่ยเขาเป็นแชมป์โลกไปแล้วนะคะแต่ว่าการขี่เจสสกีในครั้งนี้บอกเลยว่าตกใจค่ะ
อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี่แหละคือคุณป๊อปเปิ้ลนาคอนได้เปิดคลิปวิดีโอจาก ยูทูบ เปิ้ลนาคอน Channel ค่ะ
เป็นภาพที่ลูกชายวัยเก้าขวบน้องออก้านะคะพลัดตกเจ็ตสกีในสนามแข่งค่ะ

หายวูบเลยค่ะแต่ด้วยความแข็งแกร่งของน้องออก้าเนี่ยพลิกกลับตลบขึ้นมาได้ค่ะ
อย่างตอนแรกโมโตวันโมโตทูเนี่ยน้องออก้าเนี่ยอาการไม่ค่อยดีนะคะ
ฟาวแล้วก็ตกเจ็ดสกีไปด้วยแต่อย่างที่เห็นในคลิปตอนแรกแหละ
ออก้าเข้าใจสู้จริงคุณผู้ชมบอกพ่อเปิ้ลว่าเดี๋ยวขอเอาใหม่ในโมโตทรีค่ะ
ซึ่งพี่เปิ้ลเองก็เอาใจช่วยลูกนะบอกว่าผิดเป็นครูมูเตลูสำคัญยิ่งพร้อมยกมือไหว้
เอาจริงแกดูไม่ได้เครียดนะเอาจริงเออเฮฮากับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเลย
มีกำลังใจดีด้วยค่ะในการแข่งขันครั้งนี้เพราะว่าน้องสาวสุดเลิฟอเกรสมาเชียร์ติดข้างสนามเลยค่ะ
ไล่ตามคู่แข่งบี้กันไปรอบสุดท้ายค่ะเกมพลิกน้องออก้าคว้าที่หนึ่งได้สำเร็จนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมค่ะโอ้โหไม่ธรรมดานะอันนี้ไม่ใช่แค่สระน้ำเล็กนะนี่มันแม่น้ำนะแล้วเด็กเก้าขวบเท่านั้นเอง
ลีลาการขับขี่ของออก้าเนี่ยโอ้โหแฟนๆเห็นคลิปแล้วบอกว่าเฮ้ยลีลาไม่แพ้คุณพ่อแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือฝีมือการแข่งขันของเด็กเก้าขวบค่ะ
อนาคตเตรียมติดทีมชาติแน่นอนค่ะ
ในที่สุดครับ เข้าเส้นชัยครับ โอ้ นี่แหละครับเข้า แต่ผลการแข่งขันโดยรวมในสนามนี้ค่ะออก้าก็คว้ารางวัลที่สี่มาให้ครอบครัวศิลาชัยเรียกได้ว่าสุดยอดแล้วนะคะก็จะบอกว่าเอาจริง
บ้านนี้ก็สนิทกันนะรู้จักกันกับคุณพ่อเปิ้ลเขารักในกีฬา
ชนิดนี้มากพยายามปลูกฝังให้ลูกๆค่ะโดยเฉพาะลูกชายอย่างน้องออก้าเนี่ยขับเจ็ตสกีตั้งแต่เด็กๆจนตอนนี้ แปดเก้า ขวบแล้วแล้วก็ตามกันมาติดๆกับออกู๊ด
ออกูธก็เด็กกว่านะ สามสี่ ขวบเองอยากจะขับเหมือนกันออเกรสเนี่ยลูกสาวคนเดียวของบ้านนี้ก็อยากจะทำตามคุณพ่อเหมือนกันค่ะ
เขาบอกว่าครั้งแรกที่ออก้าสามารถขับขี่แบบยืนเดี่ยวได้นะไอ้นั่งขับก็ว่ายากแล้วนะคุณไอ้ยืนขับขึ้นมาเนี่ยมันต้องทรงตัวมากกว่าเดิมอีก
ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองคือไม่ได้ว่าขี่ในบึงแถวบ้านนะคุณไม่ธรรมดาไปนู่นเลยพัทยาเกาะล้านเออเก้าขวบคุณผู้ชม
เจอคลื่นสูงเมตรสองเมตรไม่หวั่นค่ะตกน้ำตกท่าไปก็มีว่ายกลับขึ้นมาแล้วก็หัวเราะไปต่ออีกค่ะไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับเด็กวัยนี้เลยแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับพ่อแม่นะ
ที่จะใจกล้าปล่อยลูกลงไปกลางน้ำแบบนี้ดูเหมือนว่าตอนนี้ค่ะนักกีฬาเจ็ตสกีของบ้านเนี่ยมีเพิ่มอีกคนนึงอย่างที่บอกไปน้องออกกู๊ดนะคะลูกชายก็อายุสี่ขวบกว่าแล้วนะคะพ่อเปิ้ลก็จับขึ้นเจ็ตสกีลุยไปด้วยกันค่ะบอกเลยว่าบ้านนี้ลูกไม้ตกใต้ต้นเด็กๆอยากจะ เหมือนคุณพ่อนั่นเองนะคะก็เวลาเห็นน้องใช่เออๆหนูๆที่บ้านเนี่ยเขาชื่นชอบอะไรคุณผู้ปกครองนะคะดูเอาไว้
สนับสนุนเด็กๆทำให้เต็มที่ก็จะได้ผลลัพธ์ดีๆแบบนี้แหละ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ค่ะแต่ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เด็กไปเล่นกันเองนะอยู่ ในสายตาของผู้ใหญ่ ตลอดแบบครอบครัวศิลาชัยนะคะ